มาดูเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยชอบใจของชาวบ้านที่จังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ อะไรครับ
มีการสร้างกำแพงปิดกั้นป้อมตำรวจ
มันจะกั้นเส้นทางไปสถานีอนามัยรวมถึงเส้นทางอบพยพหนีไฟ
แผ่นดินไหวกันด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันละค่ะภาพเหตุการณ์ก่อนที่จะเป็น
เล่าข่าวเป็นยังไงไปชมกันก่อนค่ะ ให้มันเป็นรั้วรอบขอบชิดเวลาเข้าเข้าเวลาคนเข้ามาออกไปเนี่ยเราจะได้เห็นเราจะได้รู้ เอาแล้วแล้วแล้วแล้วท่านลืมไปหรือว่า

แล้วยังไงปิดยังไงก็ต้องเข้าออกอยู่แล้ว

โดยปกติทางเข้าออกมันก็แคบอยู่แล้ว

แลเรื่องความปลอดภัยบนถนนแต่คุณกลับสร้างความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนี่มันถูกไหม อ่า แล้วหน้าที่คุณมันเหมาะไหมที่จะทำอย่างนี้

แล้วคุณมาบอกว่าทางหลวงอยู่

รื้อออก
เพราะว่าถ้าเราจะขยาย

ในเมื่อทางหลวงอยู่แล้วลำบากก็ออกเสียเลย

ก็แสดงความคิดเห็นว่าไม่พอใจ
หลังจากที่จะมีการเกาะสร้างกำแพงรั้ว

เพราะมันจะปิดกั้นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้เข้าออกหมู่บ้าน
ปิดกั้นเส้นทางที่จะไปสถานีอนามัย

รถย้อนสอนเสี่ยงเกิดอันตรายอีก
นอกจากนี้ถ้าทำเป็นป้อมเป็นกำแพงล้อมรอบนี้นะคะ
ก็จะเป็นการปิดกั้นเส้นทางอบพยพเมื่อมีเหตุแผ่นดินไหวด้วย
ชาวบ้านก็นำหนังสือรายชื่อคัดค้าน
มายื่นให้นายสุบินพรมอินหัวหน้าหมวดทางหลวงตะกัวป่าค่ะ
แล้วก็เรียกร้องสามข้อเรียกร้องด้วยกันก็คือหนึ่ง
ให้ยกเลิกโครงการก่อสร้างกำแพง
ให้ย้ายหัวหน้าป้อมออกนอกพื้นที่โดยด่วน
และสามก็คือให้ย้ายป้อมตำรวจทางหลวงออกจากพื้นที่
เนื่องจากไม่ได้มีการบริการประชาชนรวมถึงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไม่ได้มีตำรวจอยู่ประจำป้อมด้วย
ชาวบ้านก็บอกว่าถ้าจะมีป้อมแต่ไม่มีตำรวจก็ไม่รู้จะพึ่งใครนะ
ทางด้านนางศรีสมรพันชาตรีชาวบ้านน้ำเข็มบอกว่า
ไม่เห็นด้วยที่ตำรวจทางหลวงจะมาสร้างกำแพงรั้วปิดกั้นทางตรงนี้ค่ะ

ชาวบ้านเขาจะวิ่งอบพยพมาทางนี้ถ้าสร้างกำแพงอ้าวแล้วจะวิ่งไปทางไหน

ชาวบ้านก็พูดถึงความเดือดร้อนนะ
ส่วนทางด้านนายสุบินหัวหน้าหมวดทางหลวงตะกัวป่าบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่จะประสานให้ทางผู้รับผิดชอบทราบถึงปัญหา
เพื่อจะหาแนวทางการช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
โดยตอนนี้ได้ขอให้ผู้รับเหมาหยุดการก่อสร้างไปก่อน
ห้ามทำการก่อสร้างกำแพงจนกว่าจะได้ข้อยุติ
จนกว่าจะได้ข้อสรุปจากทั้งประชาชนด้วยจากทั้งตำรวจทางหลวงด้วยนะ ครับ